เทศกาลวันเด็กแห่งชาติเมื่อวานนี้นะคะ หน่วยงานด้านกีฬาที่สำคัญของไทย
สองหน่วยงานก็จัดกิจกรรมในวันเด็กด้วยค่ะ ก็เริ่มจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยมีนายสกลวรรณพงศ์ค่ะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน
ซึ่งก็จัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ ในงานนี้ค่ะก็มีทั้งชาริล ชัปปุย
อดิศรพรมรัฐ ปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทอง สามนักเตะทีมชาติไทยของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมงานนะคะ
จากนี้ก็ยังมีทัศน์ดาวนึกแจ้ง และก็พรพันธ์เกิดปราดนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาร่วมสร้างสีสันให้กับกิจกรรมค่ะ
ซึ่งทางกกทก็ได้จัดกิจกรรมไว้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมชิงรางวัลตามซุ้มต่าง
มีเครื่องเล่นจากสวนสนุกชั่วคราวค่ะมีกิจกรรมบนเวทีนะคะทั้งการแสดงดนตรีการประกวดร้องเพลง
รวมถึงการแข่งขันกีฬา เจ็ด ชนิดกีฬาด้วยกันค่ะ ก็สร้างความสุข และก็รอยยิ้มให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งหน่วยงานนั่นก็คือกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
มาภายใต้แนวคิดที่ว่าแต่งแต้มเติมสุขที่สดใสให้กับเด็กๆค่ะจัดที่ลานอเนกประสงค์นะคะหน้าอาคารนิมิตบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
โดยในงานนะคะก็จัดให้มีนิทรรศการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ซึ่งพิธีเปิดค่ะก็ได้ดรปัญญาหาลำยวงนะคะอธิบดีกรมพละศึกษาเป็นประธานเปิดงาน
แล้วก็ได้เซอร์ไพรส์ด้วยนะคะในการมอบทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนที่มาร่วมงานสองคนแรกค่ะ
ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัด
แล้วก็บริเวณด้านหน้าสนามฟุตบอลช้างอาริน่าด้วยค่ะ
โดยกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากเด็กมากที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ
การจัดแสดงอาวุธยุทธโปรกรณ์ทางทหารนะคะ
ซึ่งมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบหก พร้อมด้วยรอยี่สิบสาม
ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็ขนมาจัดให้เด็ก
ชมแล้วก็ศึกษากันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
นอกจากการแสดงอาวุธยุทธโปรกรณ์แล้วนะคะ
ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้เด็กได้ร่วมสนุกค่ะ
ทั้งการวาดรูประบายสีต่อปัญหาชิงรางวัลเพื่อเสริมทักษะ
โดยก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะพาเด็กมาร่วมงานหลายหมื่นคนเลยค่ะ